คุณผู้ชมคะนอกจากนี้นะคะในเพจเจ๊ม้อย วี พลัส อะค่ะ
ได้มีการโพสต์ภาพและข้อความบอกว่ามีพลทหารรับน้องในคุกทหาร
แล้วก็เสียชีวิตหนึ่งสาหัสอีกหนึ่งนะคะอันนี้โพสต์เอาไว้ในเพจนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยตรวจสอบขยายผลเพิ่มเติมให้
ตรวจสอบข้อเท็จจริงให้เหตุการณ์เกิดขึ้นในค่ายทหารแห่งหนึ่งที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
นางปานันอายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นแม่ของพลทหารสถาพรผู้เสียชีวิตนะคะ
เป็นคนที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้บอกว่าลูกชายคนเล็กอะค่ะ
ไปเป็นทหารเกณฑ์ประจำสังกัดกองพันฐานช่างที่แปดประมาณปีกว่าแล้วนะคะ
ก่อนเกิดเหตุลูกชาย กลับมาหาภรรยาก็เป็นภรรยาที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน
แล้วก็ไม่ได้กลับไปรายงานตัวตามกำหนดวันลาพัก อ่า
ทำให้ขาดราชการหรือเหมือนกับว่าเป็นการหนีทหาร ก็ลักษณะเหมือนพลทหารพิ
ใช่ตั้งแต่สิบหกกรกฎาคม ปีนี้นะคะ แต่ลูกชายเนี่ย ครับ
ก็เลยกลับไปรายงานตัวที่ต้นสังกัดเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนคือไม่อยากหนีอะ
ครับ เนี่ยค่ะ แล้วก็ติดต่อกับลูกชายตลอดลูกชายบอกว่าเนี่ย
พอกลับไปเนี่ยต้องติดคุกทหารนะ ติดคุกทหารยี่สิบเจ็ดวันแล้วก็จะพ้นโทษ
พอวันที่หกเนี่ยนะคะก็ติดต่อกับลูกชายบอกว่าวันที่หกเป็นวันที่คุยกับลูกชายเป็นครั้งสุดท้าย
ลูกชายบอกว่าแม่เดี๋ยวต้องไปติดคุกแล้วนะ
เสาร์อาทิตย์แม่มาเยี่ยมหน่อยนะ ช่วงบ่ายวันเดียวกันก็ขาดการติดต่อกับลูกชายไปเลยแม่บอกนะคะ ครับ
พอตกเย็นหน่วยงานต้นสังกัดนำศพของลูกชายมาส่งให้ที่บ้าน แล้วมาบอกสาเหตุการเสียชีวิตว่าถูกนักโทษในคุกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต อ้าว
ซึ่งก็คือที่คุมขังหรือว่าคุกในค่ายทหาร แม่ก็เลยคำถามก็คืออ้าวแล้วทำไมปล่อยให้มีการทำร้ายร่างกายกันในคุกทหาร
เออ ทำไมปล่อยประละเลยถึงขั้นให้ลูกแม่ต้องมาเสียชีวิตแบบนี้ ครับ
ก็ส่งศพไปตรวจหาสาเหตุที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลก
ญาติก็นำศพมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดโนนสว่างจันทร์ที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์
ทีนี้ค่ะหน่วยงานต้นสังกัดเขาก็มาดูแลรับผิดชอบจัดงานศพให้ทุกอย่างแหละ
แม่บอกว่าก็ยอมรับแหละว่าหน่วยงานต้นสังกัดดูแลดี แม่ก็เลยเอ๊ะจะยังไงดี
ก็ไม่อยากจะติดใจเอาความอะไรแม่ก็มองในมุมที่ว่าหรือถึงอายุไขของลูกชายแล้ว
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาดูแลงานศพแล้วก็มาดูแลบ้านให้ด้วยนะอ่า
ซ่อมบ้านดูแลบ้านอะไรให้แบบดูแลให้ทุกอย่างอะ ครับ
แต่แม่บอกว่าพอรู้ว่าเรื่องนี้มีการแชร์กันต่อในโลกโซเชียลมีเพจดังเขาเอาไปโพสต์
แม่ก็ตกใจ จริงแล้วแม่บอกว่าไม่อยากเป็นข่าวอืม
แต่มันมีกระแสข่าวที่แชร์กันไปบอกว่าลูกชายแม่ถูกครูฝึกทำร้าย
แม่บอกไม่จริงนะ ความจริงก็คือลูกชายถูกนักโทษที่อยู่ในคุกทหารด้วยกัน
ทำร้ายจนเสียชีวิตแต่แค่สาเหตุนี้จริงแล้วมันก็ควรจะต้องขยายผลต่อ
ใช่ครับ ว่าการดูแลที่คุกทหารเนี่ยดูแลกันยังไง ก็ผบทบก็บอกอะ
ใช่ไงคะ แต่แม่บอกด้วยความที่แม่ไม่อยากเอาเรื่องแม่บอกแบบนี้ค่ะ
มาแล้วเขา จ้ะแล้วก็ต้องกลับเข้าไปเขาก็รู้ว่าเขาจะติดคุก ตามภาษาวัยรุ่นเนาะ
เขาบอกอยากกลับตัวเป็นคนดี อยากกลับใจหนูจะได้มีบัตรประชาชนออกมา ครับผม
แสดงว่าก็คือเขาก็ทำใจไปเขาทำใจเขาต้องติดคุกเขาบอกหนูทำใจได้แล้ว
หนูจะไปติดคุกเอาเดือนเดียวหนูก็ได้ออก
ก็ติดยี่สิบเจ็ดวันนะว่าติดยี่สิบเจ็ดวัน ทหารเขาดูแลดีไหมแม่ สุดยอดค่ะทหารชอพันของน้อง
ดูแลดีจริง จ้ะ ครับไม่ติดใจเนาะ
นี่ค่ะคือแม่บอกว่าแม่ไม่ติดใจเพราะว่าหน่วยงานต้นสังกัดเนี่ยดูแลดี
มาจัดการเรื่องงานศพมาดูแลบ้านซ่อมบ้านให้แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะสอบสวนนะ
เดี๋ยวจะหาคนผิดมาลงโทษมาดำเนินคดีนะแม่ก็เลยรู้สึกว่า
ก็เหมือนกับต้นสังกัดก็ไม่ได้ทอดทิ้งแม่ก็ไม่เอาเรื่องอะไรอะค่ะ
ก็จะมีพิธีชาปนกิจศพลูกชายพรุ่งนี้แล้วอะค่ะ คือกรณีตรงนี้เนี่ย
คือมันชัดว่านักโทษหรือว่าคนที่ติดคุกทหารด้วยกันเนี่ยเขาทำร้ายกันเองจนเสียชีวิต
ใช่ไหมแต่ของพลทหารพิชวัฒน์เนี่ยญาติเขาติดใจว่าเขาผูกคอตายตรงนั้นเนี่ย
เขาผูกคอตายเพราะอะไรหรือมัน เกิดอะไรยังไงขึ้นก่อนเขาจะผูกคอตาย ค่ะ ใช่